อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นตามความคืบหน้าต่อนะคะ
กรณีที่ตำรวจเนี่ยยิงใส่รถของประชาชนแต่เป็นการยิงผิดคัน

กรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งจับภรรยาของตัวเอง
แล้วก็ลูกขังไว้ในรถแล้วพยายามขับหลบหนีตำรวจ

ทีนี้ตำรวจก็ต้องไล่ล่ารถคันนี้แต่ไปไล่ล่าผิดคัน
ใช่ แล้วไปยิงใส่รถของผู้บริสุทธิ์
เนี่ยมันเป็นรถอีกคันนึงที่เป็นรถยี่ห้อเดียวกัน
แต่คนละรุ่นสีขาวเหมือนกัน

เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเหตุซ้ำซ้อนสองเหตุการณ์ด้วยกัน
ค่อยฟังค่อยไล่เลี่ยงกันให้ดีนะฮะ
ให้ดูกันก่อนดีกว่าค่ะภาพนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่ธันวาคม
อันนี้คือจังหวะที่นิสันจุ๊กนะคันนี้นะ
สีขาวทะเบียนกไก่ชชิงเจ็ดห้าเก้าเพชรบุรีของนายเรืองศักดิ์เรือนแก้ว
อายุยี่สิบสามปีอันนี้สามีเขาขับไปในซอยบ้านของภรรยา
คือนางสาวกัสมาพวงนุ่นอายุยี่สิบห้าปีที่คลองท่อมกะบี่
คือจะไปตามเมียให้กลับบ้านด้วยกัน
แต่ขากลับเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมหน้ารถอะหน้ารถนิสันจุ๊กอะเป็นรอยแตก
เป็นแบบรอยกระสุนหลายรูเลย
เพราะว่านายเรืองศักดิ์ยิงปืนจากในรถของตัวเอง
ใส่รถตำรวจสายตรวจสพทรายขาว
ตำรวจเขาจะเข้าไประงับเหตุ
ตำรวจได้รับแจ้งไงว่าบ้านนี้ทะเลาะกัน ใช่
แล้วพอเขายิงออกมาเนี่ยนะก็เลยทำให้ตำรวจ
สองนายรวมถึงผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในรถตำรวจเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
คือตำรวจพยายามที่จะไปห้ามปรามเหตุการณ์นี้นะครับ
เพราะว่าทางญาติของฝ่ายหญิงคือนางสาวกัสมาพวงนุ่น
เขาแจ้งความไว้นะครับบอกว่า
ตัวของนายเรืองศักดิ์มาอารวาสที่บ้าน

และพยายามจะฉุดกระชากลากถูภรรยาขึ้นรถ

ทีนี้ตำรวจสองนายมาพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านกะจะมาเจรจา
ปรากฏว่านายเรืองศักดิ์แหมไม่ยอมเจรจาไม่พูดพร่ำทำเพลง
ยิงใส่ตำรวจทันทีจนตำรวจได้รับบาดเจ็บสองนาย

ตำรวจเนี่ยเขาก็เลยต้องวอกันต้องประสานกัน
ให้ตำรวจที่ตรังสกัดจับ
ทีนี้อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
คือตำรวจสพห้วยยอดที่ตรังเนี่ย
เขาไปตั้งจุดสกัดตรงสี่แยกอันดามัน
ทีนี้พอวอมาบอกว่าเป็นนิสสันสีขาวถูกไหม
ก็เลยใช้อาวุธปืนทั้งปืนสั้นปืนยาวเนี่ย
ยิงใส่รถต้องสงสัยจนมันเป็นรอยกระสุนหลายรู
คุณผู้ชมยางล้อหลังเนี่ยแตกสองเส้นเลยนะ
แต่ปรากฏว่ารถคันต้องสงสัยที่เป็นนิสสันสีขาวน่ะ

ที่ขับหลบหนีไปคนละคันกันเลย
สรุปว่ารถคันที่ตำรวจตรังยิง

แล้วผู้บริสุทธิ์ได้รับบาดเจ็บสามคน

ทีนี้ค่ะญาติของคนเจ็บที่เป็นผู้บริสุทธิ์

มายิงใส่รถผู้บริสุทธิ์ได้ยังไง
ทำไมไม่ดูให้ดีว่ารถของคนร้าย
มันรถคันไหนอย่างไรทะเบียนอะไร

คือมันคนละลักษณะกันเลยนะ

คือทะเบียนเนี่ยนิสันอเมร่าเนี่ยเป็นทะเบียนจังหวัดกระบี่ค่ะ

ซึ่งคนที่รถนิสันจุ๊กเนี่ยเป็นทะเบียนเพชรชบุรี
คือรถของคนร้ายหรือว่านายเรืองศักดิ์ที่ขับหลบหนี
ก่อเหตุยิงตำรวจมาแล้วทะเบียนเพชรชบุรี

ส่วนรถของผู้บริสุทธิ์คันนี้ ทะเบียนกระบี่

คือทางพลตำรวจตรีสันทัศน์วินสนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
ออกมาบอกเลยค่ะบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง
แต่ก็มองว่าใครที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกัน
อันนี้ คือทาง ผู้การบอกนะ ซึ่ง เป็นการ ปฏิบัติหน้าที่
เพราะว่าประเมินสถานการณ์คิดว่าคนร้ายต้องมีปืนมา
ตำรวจเขาบอกว่าคล้ายว่าจะหลบหนี
แต่ความจริงแล้วเนี่ยผู้เสียหายเขาบอกว่า
จริงไม่ได้จะหลบหนีแค่เข้าใจว่าข้างหน้าเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุ
เห็นตำรวจมาเหมือนตั้งจุดสกัดอะไรอย่างนี้ ใช่
ก็คิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าก็เลยจะ
ถอยรถแล้วก็เลี้ยวออกไปอีกทางหนึ่ง
คือเขาไม่ได้ตั้งใจจะหลบหนีอะไรเลยไม่มีความผิดเลย

ใช่ค่ะอันนี้คือทางฝั่งผู้บริสุทธิ์
เขาบอกว่าโดนตำรวจยิงรถก็ให้ข้อมูลแบบนี้

การทำหน้าที่ของตำรวจในการยิงรถของประชาชนผู้บริสุทธิ์
ไม่มีความผิดอะไรจะรับผิดชอบกันอย่างไร
ก็ต้องเคลียร์กันไปสำหรับเรื่องซับซ้อนตรงนี้

ส่วนย้อนกลับไปกรณีของนายเรืองศักดิ์เรือนแก้ว
ที่ขับรถพาภรรยาหลบหนีแล้วก็ยิงตำรวจเนี่ย

คือนายเรืองศักดิ์เนี่ยเมื่อช่วงหัวค่ำ

คือเขาเอารถมาทิ้งเอาไว้
เขาแค่รับปากว่าเขาจะมอบตัว
ทีนี้คุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่านายเรืองศักดิ์คนนี้
ล่าสุดเนี่ยคือตำรวจก็มีการขออนุมัติศาลจังหวัดกระบี่
ออกหมายจับโดนไปห้าข้อหาคุณสืบสกุล
โดนทั้งพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน

มีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

และใช้และยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิด

ทีนี้ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ตัวนายเรืองศักดิ์ผู้ต้องหาเนี่ย
เขาเอาภรรยาแล้วก็ลูกชาย
ลูกชายยังเล็กอยู่เลยอายุสิบสามวันเอง
รวมถึงนิสันจู๊กคันที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
เอามาทิ้งเอาไว้ตรงจุดนัดพบ
ในพื้นที่ตำบลบ้านตูนที่อำเภอชะอวด
แล้วเขาก็ให้ญาติไปขับรถคันนี้
พร้อมกับภรรยามาที่สพชอวด
เท่ากับภรรยากับลูกปลอดภัยแล้วนะ

เรืองศักดิ์มีปืนแล้วก็โมโหภรรยาอยู่

ทีนี้เมื่อคืนนายเรืองศักดิ์เอาตัวภรรยากับรถ

ถูกต้องส่วนตัวนายเรืองศักดิ์เองเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมอบตัว

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านพ่อแม่ของฝ่ายภรรยานะ
เอาภาพถ่ายลูกสาวแล้วก็หลาน
ให้พ่อแม่ดูว่าตอนนี้
ลูกแม่เนี่ยแล้วก็หลานชายวัยสิบสามวันเนี่ยปลอดภัยนะ
ทีนี้ค่ะคุณแม่ก็รู้สึกดีใจมาก
ที่ลูกสาวรวมถึงหลานชายปลอดภัย

ว่าลูกจะได้รับอันตรายหรือเปล่า
สามีมีปืนจะทำอะไรลูกหรือเปล่า
แล้วทางฝั่งแม่ยายถูกไหม
แม่ยายก็บอกว่าอยากให้ลูกเขยมอบตัว
ถ้าเกิดว่ากลับตัวกลับใจเนี่ยก็มาพูดคุยกัน

แล้วก็ขอด้วยบอกว่าถ้าเกิดจะกลับมาเนี่ย

อันนี้เป็นสิ่งที่แม่ยายฝากข้อความไปถึงลูกเขย
แต่ถ้าจะกลับมาก็ต้องผ่านตำรวจก่อนนะ

ใช่ ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะ
ก็ให้พ่อและแม่ของนางสาวกัสมา
ได้คุยโทรศัพท์กับนางสาวกัสมา

โดยนางสาวกัสมาก็ยืนยันบอกว่า
ตลอดระยะเวลาที่ตัวนายเรืองศักดิ์เนี่ยนะ
พาตัวออกไปเนี่ยไม่ได้ทำร้ายอะไร
แต่ทั้งตัวเธอและลูกชายไม่ได้กินอะไรเลย
แล้วตอนนี้เหมือนกับ หมดแรงอะ หมดแรง ซึ่งก็บอกด้วยบอกว่าช่วงที่พาหนีเข้าไปอยู่ในป่ายางในเขตติดต่อกับจังหวัดพัทลุงอะคือก็ดูเหมือนกับจะไม่ไหวแล้วอะค่ะ ซึ่งนางสาวกัสมาก็ได้เล่าเรื่องให้พ่อ
เหตุที่ฝ่ายชายก่อเหตุเนี่ยมันมาจากความกังวล
กลัวว่าทางพ่อแม่เนี่ยจะไม่ให้นางสาวกัสมากลับไปอยู่กับสามี

เขาก็เลยโมโหไงก็เลยจะมารับตัวภรรยาไป

ก็เลยยิงใส่ตำรวจมันก็เลยเป็นเหตุ
แล้วก็ตำรวจก็ตามจับตำรวจก็ไปยิงผิดคัน